ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมที่มีวันหยุดน้อยอย่างเราสองคน
ค่ะไปหาแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กรุงกันหน่อยนะคะ
คืนนี้คุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เขาบอกว่าเป็นตลาดน้ำทุ่งบัวแดงณบางเลน
จุดขายก็คือการไปชมทุ่งบัวแดงอย่างใกล้ชิด
แล้วก็สามารถชมได้ตลอดทั้งวันตลอดทั้งปี
แถมยังมีร้านอาหารบรรยากาศดีอยู่ในพื้นที่นั้นด้วยนะคะ

สีแดงอมชมพูของดอกบัวแดงโผล่พ้นน้ำ
แข่งกันเบ่งบานรับแสงแดดอ่อน
งดงามราวกับพื้นพรมสีชมพูปูลาดบนผิวน้ำ

ที่นี่คือตลาดน้ำทุ่งบัวแดงณบางเลน
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครปฐม

ให้นักท่องเที่ยวมาปากหมุดในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
จากบ่อปลาบนพื้นที่ ยี่สิบสี่ ไร่
ถูกเนรมิตให้เป็นสระบัวขนาดใหญ่
จุดขายที่รอให้คนเมืองมาสัมผัสธรรมชาติใกล้กรุง
ด้วยแนวคิดชมบัวแดงได้ตลอดทั้งวันและทั้งปี
เรามองว่าบัวเนี่ย
เป็นจุดจุดที่ลูกค้าเนี่ยต้องการธรรมชาติมากที่สุด
คือถ้าเราสร้างตลาดแต่เราไม่มีไม่มีบัว
มันก็จะเหมือนตลาดคล้ายตลาดทั่วไป

จะสามารถมาเที่ยวตลาดเราได้ไหม
ถ้าสมมุติลูกค้าไม่ต้องรอวันหยุดยาว

ใครที่คิดว่าชมทุ่งบัวแดงต้องตอนเช้าตรู่เท่านั้น

เพราะที่ตลาดน้ำทุ่งบัวแดงณบางเลน

บานตั้งแต่เช้าไปจนถึงเก้าโมง

ที่จะเริ่มบานตั้งแต่ สิบ โมงไปจนถึงช่วงเย็น
ดังนั้นนักท่องเที่ยวจะสามารถชมบัว

ทำให้มีบัวเต็มสระตลอดทั้งปี

คือการพายเรือออกมาชื่นชมความสวยงาม

แถมยังได้เซลฟี่กับดอกบัวอย่างใกล้ชิด
และวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะ

ได้ทำสร้อยดอกบัวสวยแบบนี้

ต่อลำนั่งได้ สองถึงห้า คนค่ะ

บัวแดงก็ยิ่งหนาแน่นสวย

นอกจากความสวยงามของดอกบัวแล้ว
ยังได้เห็นนกตัวน้อยใหญ่บินโฉบไปโฉบมา
ขนาดไข่นกยังมีเลยค่ะ
ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์สุดๆ
ภายในตลาดยังมีโซนร้านค้าร้านอาหาร

ที่ออกแบบมาให้กลมกลืนกับธรรมชาติ

มีทั้งของขาวของหวานและของฝาก

สั่งคาปูชิโน่เย็นสักแก้ว

แนะนำน้ำแตงโมปั่นชื่นใจ

จัดใส่จานอย่างสวยงามน่ากินสุดๆ

เจ้าเก่าบางเลนก็อร้อยอร่อย
นั่งชิมไปชมบัวแดงไปดีดี

ต้องชิมห่อหมกปลาช่อนย่างสูตรโบราณ
ตบท้ายด้วยขนมตาลร้อน
ตลาดน้ำทุ่งบัวแดงณบางเลน
เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน